คดีอุจกันสะเทือนขวัญนะคะที่จังหวัดอุบลราชธานี
เมื่อพระสงฆ์วัย ห้าสิบหก ปีหลอกสาววัยรุ่นวัย สิบเจ็ด ไปในกุฏิ
แล้วเอาค้อนตอกตะปูทุบหัวปางตายก่อนหลบหนีไป
ล่าสุดตำรวจยังไม่ฟันธงว่าเกิดจากเรื่องปมชู้สาวหึงหวงหรือว่าปัญหาส่วนตัวนะคะ
ต้องรอผลตรวจจากแพทย์เพื่อยืนยันอีกครั้ง
เบื้องต้นพบว่าพระคนนี้ประวัติแสบมาก
เคยถูกจับคดียาเสพติดเพิ่งพ้นโทษออกมา
แล้วก็บวชได้ห้าพันศากระทั่งมาก่อเหตุซ้ำอีก
เรื่องราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งเกิดมลทินแปดเปื้อนผ้าเหลืองอีกรอบ
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ไหน มุนมืดนะมัน ใส่ล่ะผู้อยู่ใส่ล่ะ ไปโรงพยาบาล ผู้ก่อเหตุก็บ่อยู่นี่จะหนีไปไส ฮะผู้ก่อเหตุอยู่ใส่ล่ะ นี่คือคลิปจอนนี่มือปราบอินดี้ตำรวจชื่อดังโพสต์ไว้
ขณะเข้าตรวจสอบเหตุสะเทือนขวัญพระลูกวัดแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี
หลอกนางสาวเอวัยสิบเจ็ดปีเข้าไปในกุฏิ
ค้อนตอกตะปูทุบหัวจนกระโหลกยุบอาการเป็นตายเท่ากัน
ผู้ก่อเหตุคือพระอุทิศหรือนายอุทิศหลักทองวัยห้าสิบหกปี
หลังก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์สีเทาทะเบียนหนึ่งกไก่ลอเรือแปดเก้าหกเจ็ดของเหยื่อ
หลบหนีไปทางอำเภอศรีเมืองใหม่ตำรวจจึงจัดกำลังไล่ติดตาม
ในที่เกิดเหตุพบคราบเลือดเกลอะกลังมีค้อนเปื้อนเลือดวางอยู่
พบข้อความที่ประตูเขียนว่าพวกมึงมองข้ามกูหาว่ากูเป็นพระไม่ดี
พวกชาวบ้านไม่รู้อะไร สอบสวนนางบุญแต่งยายของเหยื่อเผยว่า
ปกติพระอุทิศจะว่าจ้างหลานสาวซักจีวอนให้เป็นประจำ
ล่าสุดเห็นหลานสาวไปหาที่กุฏินานผิดปกติจึงไปตามก็ไม่พบใคร
แต่ได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่ในกุฏิจึงงัดประตูเข้าไป
ก็พบสภาพหลานทั้งหน้าทั้งหัวอาบไปด้วยเลือด
ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นคนเป็นยายยืนยัน
หลานไม่ได้คิดเชิงชู้สาวกับพระอุทิศ
ที่รับจ้างซักจีวรเพราะต้องการเอาเงินไปทัศนศึกษาจังหวัดนครราชศรีมา
แต่ยอมรับว่าพระอุทิศเคยต่อว่าหลานสาวเรื่องเล่นโซเชียล
คล้ายมีความหึงหวงที่ผ่านมาว่าเลวแล้ว
ไม่คิดว่าพระอุทิศจะเลวได้ขนาดนี้
อยู่นั่นเสื้อผ้าเขาใส่ปกติอยู่ ใส่ปกติ นุ่งเนี่ยจริงๆคือเก่า อืม เขาใหญ่กับว่าอยู่ว่ามีหมองเปลี่ยนเปลี่ยนหยังเสือขนมคือเสือดีๆคือเก่าเลยเสือจังซั่น บ่ได้มีร่องรอยข่มขืนบ่มีห้อยถอด
คดีนี้นับเป็นคดีอุชกัน

จัดชุดกำลังสืบสวนสพพิบูลมังสาหาร

ชัดว่าสาเหตุเกิดจากเรื่องชู้สาว

แต่ไม่พบว่านางสาวเอถูกล่วงละเมิดทางเพศแต่อย่างใด
เสื้อผ้าทุกอย่างยังอยู่ในสภาพปกติ
ทั้งนี้ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดประเด็นหนึ่งทิ้ง
ยังต้องรอผลตรวจจากแพทย์เพื่อหามูลเหตุ
อาการของนางสาวเออยู่ในความดูแลของแพทย์โรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร
พ้นขีดอันตรายแต่ยังคงต้องเฝ้าดูอาการสักพักใหญ่
เพราะบาดแผลชะกันโดนทำร้ายที่จุดสำคัญ
จากการตรวจสอบประวัติพบพระอุทิศเคยถูกจับคดียาเสพติดมาแล้ว
เพิ่งกลับมาบวชได้เพียงห้าพันศาเท่านั้น
กล่าวถึงพฤติกรรมสุดแสบของพระอุทิศที่ผ่านมาเป็นที่โจทย์จันทร์ของชาวบ้าน
หลายคนนึกว่าเขาจะเข้าสู่ร่มกาสวพักจะช่วยขัดเกลาสันดาล
แต่สุดท้ายก็มาก่อเหตุสะเทือนขวัญสร้างมนทินแปดเปื้อนผ้าเหลืองอีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน